ท่านผู้ชมครับดูความคืบหน้าคดีของน้องการนะครับ
เด็กชายวัยหกขวบที่จันทบุรีนะฮะ
ซึ่งคุณพ่อก็ฝากให้คุณอาช่วยดูแลให้หน่อย
ให้น้องชายดูแลให้หน่อยเพราะว่าต้องไปทำงานอยู่ที่อื่นนะครับ
สุดท้ายเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาในพื้นที่สวนมังคุด
ที่คุณอาไปรับจ้างเขาเก็บมังคุดอยู่เนี่ย
แล้วก็พักอาศัยอยู่ที่นั่นเด็กก็ออกไปเดินไปตามสวน
หายไปสองวันค่ะอ่าพบเป็นศพก็เหลือแค่ครึ่งท่อนท่อนบนอย่างที่ท่านทราบนะฮะ
วันนี้คือการหาชิ้นส่วนต่อนะครับเพราะว่ามันยังมีชิ้นส่วนของน้องการ
ที่ต้องหาเพิ่มใช่ค่ะนะนอกจากการรอผลชนะสูตรชิ้นส่วนของศพที่เจอแล้ว
เช้าวันนี้ครับทางผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่นะครับ
ผู้ใหญ่บ้านหมู่สองบ้านโป่งแร็ดตำบลพระพลาอำเภอเมืองจันทบุรีนะครับ
ก็ไปกับชาวบ้านนะประมาณยี่สิบคนเดินเข้าสวนมังคุด
เริ่มจากลำทานใกล้จุดที่พบศพแล้วก็เดินสำรวจพื้นที่
รัศมีสามร้อยเมตรของสวนนะฮะจากจุดที่พบศพ
จนประมาณสิบโมงเศษนะครับผู้ใหญ่ฉัดชัยก็ไปเจอเศษกระดูก
ประมาณหกชิ้นยาวประมาณหนึ่งฟุตอยู่ในลำทานแถวนั้นนะครับ
ก็แจ้งเจ้าหน้าที่สพเมืองจันทบุรีให้มาตรวจสอบนะครับ จากนั้น สิบเอ็ดนาฬิกาตำรวจกับชุดพิสูจน์หลักฐานก็มาถึงนะฮะก็มาทำการเก็บ
ชิ้นส่วนที่เจอนะครับแล้วก็เดินไปหาต่อไปยังบ่อน้ำที่กู้ภัยดำน้ำค้นหาชิ้นส่วนกระดูกเมื่อวานนี้
อยู่ห่างจากจุดที่พบศพประมาณหนึ่งร้อยเมตร พอเดินไปถึงก็ไปเจอเศษกระดูกอีกหลายขนาด
อยู่ที่ริมลำทานเนี่ยทั้งหมด ห้าจุดเจ็ด ชิ้น นี่นะครับท่านผู้ชมครับพื้นที่ที่เจอนะครับ
จุดแรกริมลำทานเนี่ยเจอหนึ่งชิ้น จุดที่สองในลำทานเลยเจอหนึ่งชิ้นนะครับ
จุดที่สามอยู่ริมตลิ่งหนึ่งชิ้นจุดที่สี่ก็มีจุดริมตลิ่งอีกสองชิ้น
แล้วก็จุดที่ห้าอยู่ทางลงลำทานอีกสองชิ้นนะครับ เจ้าหน้าที่ก็เก็บไปตรวจสอบแล้วนะครับ
คือตอนนี้ยังไม่สามารถระบุได้นะครับว่าจะเป็นชิ้นส่วนกระดูกของมนุษย์หรือว่าสัตว์นะฮะ
ต้องรอชุดพิสูจน์หลักฐานที่เอาไปตรวจพิสูจน์ก่อนคาดว่า สักประมาณสิบห้าไม่เกินสามสิบวันก็น่าจะทราบผล
ผู้ใหญ่บ้านฉัดชัยบอกว่าจุดที่เจอกระดูกก่อนหน้านี้
ทางผู้ใหญ่บ้านกับชาวบ้านเดินผ่านไปผ่านมาสามสี่รอบแล้ว
แต่ไม่เห็นสิ่งปกติอะไรเลยนะครับไม่มีสิ่งผิดปกติเลย
แล้วก็ไม่รู้ว่าการเจอกระดูกในวันนี้เนี่ยจะมาจากการที่ผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
บอกให้พ่อกับแม่น้องการจุดทูบบอกน้องการหรือเปล่า
แล้วเมื่อเช้าเนี่ยนะก่อนที่จะนำกำลังชาวบ้านมาเดินค้นหา
ได้ไปไหว้ขอพรจากท่านเจ้าวาดวัดโป่งแร็ด
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยดนใจให้การเดินค้นหาชิ้นส่วนที่เหลือของน้องการเนี่ย

ผมก็เดินจากบ้านพักน้องเดินไปท้ายสวนก็ไปเจอลุงนึก
ลุงสมนึกนะครับที่ว่าน้องเคยไปเจอไปเล่นเคยเจอกับน้องเนี่ย
ก็คุยกันมาว่าเนี่ยจะหาแบบนี้อย่างนี้นะอย่างนี้

ผมก็เดินอยู่ฝั่งนู้นลุงนึกเขาก็เดินมาฝั่งนี้
เขาก็เดินกลับไปเรียกว่าเจอชิ้นส่วนกระดูกใช่หรือเปล่า
ผมก็เดินกลับมาดูกัน เดินกลับมาดูก็แจ้งกู้ภัย กู้ภัย

ให้เก็บไปส่งพิสูจน์เลยผมก็เก็บชิ้นแรกขึ้นมา
ใส่ถุงครับผมถุงก็โทรบอกทางตำรวจทางอะไรอย่างนี้
ขณะที่วันนี้พลตำรวจโทมนตรียิ้มแย้มผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาค๒
แล้วก็พลโนตรีนันทชาติสุพมงคล
รักษารัชการรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสองก็ลงพื้นที่
มาจุดที่เกิดเหตุนะครับทุกผู้ชมครับ
มาตรวจสอบดูจุดที่พบชิ้นส่วนท่อนบน
แล้วก็เสื้อผ้าของน้องการมาตรวจดูชิ้นส่วนกระดูก

ตอนนี้ยังไม่สามารถยืนยันได้ว่ากระดูกที่เจอวันนี้
จะเป็นของมนุษย์หรือว่าสัตว์นะฮะหรือถ้าเป็นกระดูกมนุษย์
จะใช่ของน้องการหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องรอตรวจพิสูจน์ก่อนนะครับ
แล้วก็ไปสักถามพฤติกรรมของเด็กนะ
ก็คือน้องการที่เสียชีวิตเนี่ยจากผู้ใหญ่บ้านนะ
จากนายเกรียงวุฒิวันทองวัยสี่สิบเจ็ดปีเจ้าของสุนัขพิษบู
เจ้าของสวนที่น้องการไปเสียชีวิตอยู่ถามจากอาของน้องการด้วย
คือนายสุธิเกียจอายุยี่สิบสี่ปีนะครับ
ทั้งหมดก็ให้ข้อมูลบอกว่าน้องการเนี่ยเขาเป็นเด็กชอบเล่นน้ำ
แล้วแถวนี้ก็มีคลองมีลำทานอยู่นะครับอยู่แถวหน้าบ้านเนี่ยไม่ไกลมากนะครับ
แต่ก็ยืนยันว่าไม่เคยไปเล่นไกลถึงจุดที่เจอกางเกงนะฮะ
ซึ่งที่ผ่านมาน้องการมักจะไปเดินเล่นไปหากินมังคุดในสวน
เวลาไปก็ไปกับสุนัขสองตัวที่บ้านที่เขาจะสนิทเป็นสุนัขคู่ใจกัน
คือเจ้าโอวันตินกับเจ้าน้ำตาล วันก่อนเนี่ยที่น้องการหายไปเนี่ยนะครับ
อาบอกว่าสุนัขสองตัวเนี่ยที่เช้าออกไปกับน้องการเนี่ยกลับมานะโดยที่น้องการไม่ได้มาด้วย
ตอนนั้นก็สังเกตนะอยู่ว่าดูมัน หงอยอะไรยังไงหรือเปล่า
ส่วนเรื่องของน้องการเนี่ยนะครับที่หายไปเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรยังไงขึ้นนะครับ
พลตำรวจโทมนตรีนะครับก็ได้ไปตรวจดูที่เกิดเหตุจุดสุดท้ายนะครับ
คือบริเวณสารพระภูมิห่างจากบ้านน้องการประมาณสามถึงสี่ร้อยเมตร
หลังกองพิสูจน์หลักฐานไปเก็บ ดี เอ็น เอ จากตุ๊กตาที่เป็นตุ๊กตามดตะนอยของน้องการที่ถือแล้วก็มาวางทิ้งเอาไว้นะครับ
แล้วก็มีพวกหลักฐานที่หลงเหลือในพื้นที่นะครับ แล้วก็บอกว่าตอนนี้ตำรวจแยกประเด็นเป็นสองส่วนนะครับ
หนึ่งก็คือต้องหาสาเหตุการเสียชีวิตของเด็กซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างการค้นหาสาเหตุอยู่
สองเรื่องของการตรวจสอบความต้องสงสัยเกี่ยวกับสภาพศพที่ขาดสองท่อน ก็ต้องไปสืบสวนก่อนว่ามันจะมาจากสาเหตุอะไรนะครับ
แล้วในพื้นที่ที่เกิดเหตุเนี่ยก็มีสุนัขด้วยนะก็ต้องส่งศพน้องการเนี่ยไปชนะสูตรอย่างละเอียดนะครับ
ชิ้นส่วนอวัยวะต่างเนี่ยก็ต้องส่งไปตอนนี้ส่งไปนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจนะครับ
เพื่อให้ชนะสูตรซ้ำว่าจะมีร่องรอยหลักฐานอะไรบ้างบนศพของเด็ก
เพื่อสืบค้นหาสาเหตุการเสียชีวิตนะฮะ
แม้ว่าชิ้นส่วนท่อนบนของน้องการเนี่ยผลเบื้องต้น แพทย์ระบุว่าแผลน่าจะเกิดจากรอยเขี้ยวก็ตามนะครับ
ส่วนประเด็นเรื่องสัตว์เลื้อยคลานที่อาจทำร้ายเด็กก็ได้เนี่ยนะฮะ
ทางตำรวจเนี่ยบอกว่ามันก็อาจมีโอกาสอาจจะเป็นตัวเงินตัวทองนะที่ตัวใหญ่
แต่ก็ยังไม่ปักใจเชื่อไม่ตัดประเด็นไหนทิ้งนะครับ
ทั้งเรื่องถูกของมีคมหรืออุบัติเหตุหรือเรื่องผลประโยชน์เคลือบแฝงอะไรก็แล้ว
แต่ จากข้อมูลเนี่ยทำให้ทราบว่าเด็กเนี่ยชอบเล่นน้ำก็อาจจะเป็นไปได้
ถอดเสื้อผ้าแล้วลงไปเล่นน้ำ อะไรพวกนี้นะครับ
เพราะเด็กเนี่ยมีการเล่นน้ำเขาจะต้องถอดเสื้อออก
แล้วก็นุ่งกางเกงลงเล่นน้ำเป็นประจำนะครับ
อันนี้ก็จากคำให้การของพี่น้องนะครับ
ตอนนี้ชิ้นเนื้อที่นิติเวชนะครับเราก็ได้ประสานให้ทางนิติเวชส่งไปที่สภากาชาติไทย
เพื่อตรวจสอบว่ามีสารพิษอยู่ในเนื้อเยื่อหรือเปล่า
เพราะว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านเรื่องพิษครับเช่นพิษงูพิษต่างครับ
นักในพื้นที่รอบจุดเกิดเหตุไปเจ็ดตัวนะครับ
แล้วก็สอบปากคำพยานที่อยู่รอบบริเวณบ้าน
รัศมีหนึ่งกิโลเมตรที่พบศพน้องการไปแล้วนะครับ
ผลการชนะสูตรล่าสุดนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจระบุว่า
สภาพศพของน้องการเนี่ยเน่าเสียมากนะครับ
จนไม่สามารถตรวจสอบสาเหตุการเสียชีวิตได้
แต่จะเอาชิ้นส่วนที่สามารถตรวจสอบได้เนี่ย
พอจะตรวจสอบได้เอาไปตรวจพิสูจน์อย่างละเอียดอีกครั้ง
คาดว่าจะใช้เวลาประมาณสามสิบวันนะฮะ
แต่ว่าจากการตรวจเบื้องต้นนะคะ
ที่เมื่อวานเรานำเสนอข่าวไป
ศพของน้องการเนี่ยค่ะไม่พบน้ำในปอด
หมายความว่าประเด็นเรื่องของการจมน้ำอาจจะไม่ค่อยให้น้ำหนักมากนัก
แต่ว่าที่ศพของน้องการเนี่ยแน่นอนมีร่องรอยของการถูกสัตว์กัดแทะ
แต่ยังไม่สามารถสรุปได้ว่าเป็นสัตว์ชนิดไหนมากัดแทะ
แล้วสัตว์มากัดแทะเนี่ยก่อนหรือหลังที่น้องการเสียชีวิตนะคะ
แต่ว่าตอนนี้ที่มีความพยายามในการหาเพิ่มก็คือหาสารพิษที่ศพของน้องการ
สารพิษจากสัตว์นะคะเพราะว่าคาดการณ์ว่าน้องอาจจะถูกสัตว์มีพิษกัด
เช่นงูโดนงูกัดน้องเสียชีวิตแล้วสัตว์อื่นมาลากศพมากัดแทะ
อันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่เจ้าหน้าที่ตั้งข้อสังเกตเอาไว้
ทีนี้คำถามก็คือถ้ามีสัตว์ไปกัดแทะที่ร่างของน้องการ ในบริเวณแถวนั้นเนี่ยมันมีสัตว์ชนิดไหนบ้าง
นอกจากสุนัขที่เราเคยนำเสนอข่าวไปนะคะว่ามีการตั้งข้อสังเกตว่าสุนัขกัดหรือเปล่า
ทีมข่าวก็เลยไปคุยกับคนในพื้นที่ไปถามว่าแถวนั้นน่ะนอกจากสุนัขมีอะไรบ้าง
คารินกระมุดโยธินไปคุยกับพ่อของผู้ใหญ่บ้านหมู่สองนะคะนายการุณผลพฤกษา คือเขาก็ให้ข้อมูลในลักษณะที่ว่าก่อนหน้านี้ค่ะ
เคยมีชาวบ้านเห็นร่องรอยของหมีป่านะคะคุณผู้ชม มีหมีป่ามาหากินในสวนตรงนี้ แล้วมีร่องรอยในลักษณะที่มีรอยข่วน
มีรอยกัดต้นมังคุด เนี่ยค่ะทิ้งร่องรอยเอาไว้แล้วหมีป่ามักจะมาในช่วงฤดูผลไม้ซึ่งก็คือช่วงนี้แหละ
แต่ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นหมีชนิดไหนไม่มีใครเคยเห็นคาดว่าอาจจะเป็นหมีควายไม่มีใครเคยเห็นตัวนะคะ
แต่ว่าเห็นแค่ร่องรอย ส่วนตัวเงินตัวทองถามว่าที่สวนมังคุดตรงนี้มีไหม
ตัวนะของนายการุณเนี่ย นายการุณเชื่อว่าน้องการน่าจะเสียชีวิตก่อน แล้วสัตว์มากัดแทะศพ เป็นไปได้มากที่สุด
อย่างคือหนึ่งสุนัขสองหมีป่าสามตัวเงินตัวทองส่วนประเด็นเรื่องความอาถรรพ์
ตุ๊กตานางรำที่สารพระภูมิสารเจ้าที่
ที่มีเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบแล้วมีร่องรอยของตุ๊กตาที่ตกลงมาอยู่ที่พื้น
เหมือนกับถูกหักคอหรือคอหักเนี่ยค่ะ

ไม่แน่ใจว่าเป็นการลบหลู่แล้วก็มีเรื่องราวความอาถรรพ์หรือเปล่า
บ้านในพื้นที่เขาบอกว่าไม่เชื่อเรื่องนี้นะคะ
ส่วนประเด็นฆาตกรรมเพื่อเอาเงินประกัน
เขาก็บอกว่าไม่น่าจะเป็นไปได้
เขามองว่าน่าจะเป็นเรื่องของสัตว์ป่ามากัดแทะที่ศพของน้องการนะคะ
นั่นแปลว่าตอนนี้คุณพ่อก็ยังยังเชื่อว่าน้องเนี่ยอาจจะตายเพราะสัตว์ทำร้าย
ฆาตกรรมอะไรคงไม่น่านะ
แต่คิดอะคิดว่าคงจะเป็นสัตว์อะ
ไม่เป็นหมาก็เป็นหมีอะไรสักอย่างเนี่ยนะ
หลายคนเขาเริ่มพูดกันแล้วครับว่าอาจจะเป็นการฆาตกรรมเพื่อเอาเงินประกันตรง
ไม่น่านะ ในหมู่บ้านเราไม่เคยมีใช่ไหม
ไม่เคยมีแหละ ไม่นานนะเนาะก็ไม่
เขาไม่แน่ใจเหมือนกันนะไม่รู้อะ

ประเด็นเรื่องของเงินประกันก็เป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงก่อนหน้านี้
ว่าน้องการมีการทำประกันไว้กับที่โรงเรียนนะคะลักษณะ

อันนี้คนในพื้นที่บอกว่ามันไม่น่าจะใช่นะคะ
ด้านนายนรงราชนิยมเป็นคนที่อยู่แถวนั้นนะคะ
อายุหกสิบแล้วนะคะก็อยู่บ้านใกล้ใกล้กับบ้านของอาน้องการ

พอรู้ว่าน้องการมาอยู่ที่บ้านหลังนี้
แต่การอยู่ของน้องการเนี่ยไม่ได้นอนในบ้าน

นายนรงบอกว่าเขาเป็นห่วงอะค่ะ
ทำไมน้องการอายุแค่หกขวบมานอนอยู่ในเต็นต์หน้าบ้าน
แล้วก็เวลาน้องการไปไหนมาไหน
เขาเห็นอยู่ว่าน้องการไม่ค่อยใส่รองเท้า
ก็เป็นห่วงเหมือนกันกลัวว่าจะได้รับอันตราย
ส่วนจะเป็นฆาตกรรมเป็นอะไรหรือเปล่า

ครับ น้องเขาชีวิตเขาต้องน่าสงสารนอนนอนออกมาแยกนอกบ้านเนี่ยครับทราบไหมครับทราบไหม ผมผมเพิ่งรู้ว่าเมื่อข่าวออกเมื่อ ตอนเขาตายนี่แหละ

คุณผู้ชมครับคือนอกจากเรื่องของสภาพศพของน้องการ
ที่ใครเห็นใครทราบข่าวก็อดสงสารไม่ได้แล้ว

โดยเฉพาะเรื่องของสภาพของพื้นที่ที่บ้านของคุณอาที่น้องเขาอยู่ด้วย

คุณอาเคยออกมาชี้แจงว่าก็น้องการเขาชอบไปเล่นในป่า
เขาชอบเดินป่าก็เลยเหมือนกับชอบกางเต็นต์นอน

วันนี้เราก็เลยลองไปตรวจสอบลองสอบถามเพิ่มเติมให้หน่อย
คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเราที่อยู่ในพื้นที่นะครับ
รักลูกตัวเองแต่ไม่รักหลานหรือเปล่า

ทำให้เด็กเนี่ยมีปัญหาเก็บตัวอยู่คนเดียวเดินเที่ยวไปเรื่อย
จนสุดท้ายก็ไปเสียชีวิตอยู่กลางสวน
ในบ้านมีห้องนอนอยู่หนึ่งห้องนะครับทุกผู้ชมครับ
บ้านนี้มีอาอาสะพ้ายแล้วก็มีลูก
รวมแล้วสี่คนเขามีลูกสองคนน้องการอีกคนก็เป็นห้าคนนะฮะ
ในห้องนอนหนึ่งห้องเนี่ยเป็นห้องนอนของอาของน้องการ
เป็นที่นอนของสี่คนนะด้านนอกเนี่ยเป็นห้องโล่ง
มีโต๊ะวางทีวีกั้นเอาไว้ซึ่งเป็นที่นอนของลูกอาอีกหนึ่งคน
แล้วก็มีพัดลมด้านนอกตัวบ้านที่บริเวณด้านข้าง
จะมีเต็นต์เล็กกางอยู่นะครับ
ด้านในก็จะล้อมด้วยผ้าใบลักษณะกั้นเป็นห้องนอนอีกหนึ่งห้อง
แล้วก็มีพัดลมระบายความร้อน
อาสะพ้ายของน้องการบอกว่าต้องกั้นให้มิดชิด
เนื่องจากคนที่นอนเป็นลูกสาวก็ต้องเอาให้ปลอดภัย
ของน้องการที่กางอยู่นะครับ
เราเข้าไปสำรวจดูในเต็นต์เนี่ยก็จะมีผ้าห่มบางอยู่ผืนหนึ่งนะฮะ

เพื่อให้นุ่มหน่อยนึงแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ

กลิ่นแบบกลิ่นปัสสาวะอะไรอย่างนี้ของเด็กอะนะมันก็มีอยู่บนที่นอนนะมีชุดนักเรียนกระเป๋านักเรียนรองเท้านักเรียนของน้องการที่วางอยู่ด้วย
นี่ฮะน้องการนอนตรงนี้ทุกวันนะครับอาสะพ้ายน้องการบอกว่าน้องการมาอยู่กับครอบครัวเนี่ยประมาณหนึ่งปีแล้ว
ยืนยันว่าเธอรักเอ็นดูน้องการมาตลอดรักน้องการเหมือนลูกคนนึง ไม่ได้รักน้อยกว่าลูกตัวเองเลยแต่ที่น้องการออกมานอนนอกบ้าน
เพราะเขาอยากมานอนข้างนอกบ้านเองอยากมานอนเต็นต์เองไม่ได้บังคับแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ย
นอนในบ้านแล้วฉี่รถที่นอน ก็เลยให้มานอนเต็นต์จะได้ฝึกไม่ให้ฉี่รถที่นอนด้วย
น้องไปเล่นอย่างนี้ไม่ได้นะลูกทั้งคู่เลย เขา

หนูรักเหมือนกันหมดถ้าคนรักไม่เหมือนกันขนมวันไหนที่หนูไม่มีก็คนละห้า
หนูแจกทุกคนบางวันนะคะพี่หนูไม่มีเงินเลยหนูสองคนอดให้ลูกหลานกินหนูพูดเรื่องจริงพี่
หนูซื้อขนมหนูยังซื้อมาไว้ให้น้องเลย

ทุกคนห้ามกินของน้องเผื่อน้องกลับมากิน

หนูไม่น้อยใจค่ะเพราะหนูไม่มีความผิด
หนูรู้ใจของหนูเองว่าหนูไม่ผิด

ต้องฝากลูกชายไว้กับน้องนะ

ตัวพ่อก็ต้องไปทำงานอยู่ที่จังหวัดตาก

น่าจะอาพับน่าจะอาพับแม่ครับ
อันนี้เขามีมีมีเขาเรียกอะไรมี
ฟนใหม่คือเขาทิ้งลูกไว้อยู่กับป้าป้า

อันนี้ผมรู้ข่าวผมก็ลงมาลงมาเอาลูกจนจะจบอนุบาลสอง
เทอมสองผมฝากไว้กับน้องครับผมขึ้นไปตาก
เรื่องที่ว่าจะเป็นการฆาตกรรมอำพลางหวังเงินประกันชีวิตหลักแสนหากเด็กเสียชีวิต

ทางผอโรงเรียนวัดโป่งแร็ดบอกกับเรา
น้องการเพิ่งเข้าสมัครเรียนชั้นป๑นะครับ
ทางโรงเรียนเนี่ยทำประกันชีวิตแบบประกันกลุ่ม
กับบริษัทประกันเอาไว้วงเงินในการทำประกัน
มีค่ารักษาพยาบาลหนึ่งหมื่นบาทหากเสียชีวิตได้เงินชดเชยหนึ่งแสนบาท
การเสียชีวิตตรวจสอบสิทธิ์แล้วนะครับ
เริ่มคุ้มครองตั้งแต่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม
ผู้ได้รับเงินชดเชยจากการเสียชีวิตของเด็กก็คือผู้ปกครอง
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยมันก็เป็นทางฝั่งของผู้ปกครองนะครับ
แต่ว่าจะมีการที่ไปฆ่าเพื่อว่าเอาเงินประกันอะไรพวกนี้หรือเปล่าเนี่ย
ทางอาเขายืนยันว่าไม่มีแน่นอน
เขาไม่ได้อยากจะได้เงินประกันชีวิตด้วยการฆ่าหลานอะไรแบบนั้นเลย
คุณอาเขาก็ยืนยันกับเรานะครับ ค่ะ